งานนี้ก็กวาดเหมือนกันเก็บกวาดหรือถ้าในสภาเรียกว่าซักฟอกเออนะฮะ
ขีดเส้นใต้เมืองไทยวันนี้นะฮะจะพูดถึงเรื่องการเมืองแหละครับ
ไปแล้วกับการอภิปรายทั่วไปไม่ลงมติซักฟอกรัฐบาลพลเอกประยุทธ์
สองวันบรรยากาศการประชุมเป็นอย่างไร
คุณผู้ชมดุเด็ดเผ็ดมันขนาดไหนฮะเราติดตามการวิเคราะห์จากอาจารย์สุภาพคลี่ขจาย

สวัสดีครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ถึงแม้ว่าจะเป็นการอภิปรายที่ไม่ต้องลงมติ แต่ผมเชื่อว่า
คอการเมืองหรือคนที่ติดตามข่าวติดตามฟังการอภิปรายติดตามฟังคำชี้แจง
คงจะมีมติอยู่ในใจแล้วล่ะว่า หลังจากได้ฟังคำ ข้อกล่าวหา
จากพรรคฝ่ายค้าน ได้ฟังคำชี้แจงจากพรรคฝ่ายรัฐบาล
หรือจากนายกรัฐมนตรี เราควรจะเชื่อ
ข้อมูลใครเป็นข้อมูลที่เราเชื่อได้ ข้อมูลใครเป็นข้อมูลที่
เป็นข้อมูลที่เฉย เป็นข้อมูลที่ไม่น่าเชื่อถือ
ฟังแล้วช่างใจได้ครับว่า ข้อมูลของใครน่าเชื่อถือมากกว่ากัน
ข้อมูลของใครเป็นเรื่องจริงข้อมูลของใครเป็นเรื่องเท็จ
นี่คือเสน่ห์ของระบอบประชาธิปไตยครับ
เสน่ห์ของระบอบประชาธิปไตยมันอยู่ตรง การคานอำนาจกัน ระหว่างฝ่ายบริหารที่มีอำนาจ
กับฝ่ายค้านที่เป็นฝ่ายตรวจสอบ สามารถทวงดุลกันได้
ภายในระบบงานของรัฐสภา ใครที่เคยมีอำนาจมาอย่างใน
เคยยิ่งใหญ่มาจากไหน ก่อนนี้ไม่มีใครกล้าแตะต้อง
ไม่มีใครกล้าตรวจสอบ แต่ถ้าจะเข้ามาอยู่ในระบบนี้
คุณต้องทำใจให้ยอมรับกับการตรวจสอบ ถ้าคุณทำใจไม่ได้อย่าเข้ามา
เข้ามาแล้วคุณก็ต้องมาหงุดหงิดฉุนเฉียว เวลามีการตรวจสอบจากฝ่ายค้าน
อย่าเข้ามาดีกว่า นอกจากจะต้องทำใจยอมรับกับการตรวจสอบแล้ว
ต้องทำใจยอมรับกับ กิจกรรมของสภาด้วย ต้องมีทัศนคติที่ดีต่อสภา
มีทัศนคติที่ดีต่อฝ่ายค้าน เพราะว่าเสียงจากฝ่ายค้าน
ถึงแม้ว่าเขาจะไม่บริหารประเทศ แต่เขาก็มาจากการเลือกตั้งของประชาชน
ประชาชนเลือกเขามา เสียงจากฝ่ายค้านก็เป็นเสียงของประชาชน
ฝ่ายรัฐบาลนั่นได้บริรัตใบได้ ได้มีอำนาจในการบริหารประเทศ
ฝ่ายค้านเขาก็มีจุดที่ทวงดุลเขาได้มีโอกาสในการตรวจสอบ
ถามว่าสี่ปีที่ผ่านมาเกือบจะสี่ปีที่ผ่านมา สภาเราเป็นยังไง
ผมว่าระหว่างพลเอกประยุทธ์กับฝ่ายค้าน อยู่ในภาวะที่เรียกว่าขนมผสมน้ำยา
คือพอกันครับ ต้องบอกว่าพอกัน
เพราะว่าต่างฝ่าย ต่างไม่ให้เกียรติกัน ต่างฝ่ายต่างก็มีทัศนคติไม่ดีมาตั้งแต่ต้น
งานสภามันจึงมีปัญหาเยอะแยะ การอภิปราย ของฝ่ายค้านบางคนบางกลุ่ม
เป็นไปด้วยอคติ การชี้แจงของนายกก็สวนกลับ
เป็นไปด้วยอคติ ล่าสุด

ไม่ ไม่อยากจะพูดถึงแต่ต้องตั้งคำถามว่า
การอภิปรายมันมาถึงจุดนี้ได้ยังไง
มีสสสุภาพสตรีคนหนึ่ง ตั้งคำถามกับนายก ว่าที่นายกเคยประกาศว่าจะปิดประตูตายเรื่องกฎหมายนิรโทษกรรม
แล้วตั้งคำถามขึ้นมาว่า
นายกพูดหมาหมาอย่างนี้ได้ยังไง
สะดุ้งกันทั้งสภาเลยครับ
นี่มันมาถึงจุดนี้ได้ยังไง
ฝ่ายนายก เกือบสี่ปีที่ผ่านมา ท่านแสดงให้เห็นว่า
ท่านด้อยค่าฝ่ายค้าน ท่านไม่ให้เกียรติฝ่ายค้าน
ท่านไม่ให้ความสำคัญกับฝ่ายค้าน
แล้วก็สวนกลับต่อกลับทุกครั้ง
ที่ฝ่ายค้าน ที่มีโอกาส
ไอ้ท่าทีที่ไม่ให้เกียรติซึ่งกันและกันแบบนี้

มันนำมาสู่ปัญหา ของการทำงานในสภา

ถ้าหัวใจลึกของนายกไม่ให้เกียรติสภา
นายกก็ไม่ไปร่วมประชุมสภา
ไปเฉพาะที่ทำจำเป็น
นายกไม่เคยไปตอบกระทู้สภา
มีแต่มอบให้รัฐมนตรีตอบ
หนักเข้า รัฐมนตรีที่ได้รับมอบหมายก็ไม่มาตอบ

รัฐมนตรีพอรู้ว่านายกไม่ให้เกียรติสภา
รัฐมนตรีก็ไม่ให้เกียรติสภา
เมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมา
มีกระทู้ที่ถามรัฐมนตรีสองสามคน
ไม่มีใครมาตอบสักคนหนึ่งครับ

มันก็นำมาสู่สภาล่ม
ล่มซ้ำซากล่มแล้วล่มอีก

ผมอยู่ในวงการข่าวมา ประมาณห้าสิบปีประมาณนั้น
ก่อข่าวการเมืองมาไม่เคยเห็นสภาชุดไหน
ที่ทำงานแล้วมีปัญหาเท่าสภาชุดนี้ ล่มแล้วล่มอีกล่มซ้ำซาก
บางทีก็ล่มโดยไม่มีเหตุผล จริงอยู่ครับ
สภาล่มเนี่ย โทษฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่ได้หรอก
มันก็พอกัน ฝ่ายรัฐบาลไม่ให้ความสำคัญกับสภา
ฝ่ายค้าน เขาก็มีวิธีการต่อสู้ของเขาในสภา
เมื่อเขาเห็นว่าเหตุผลในการคัดค้าน ในการออกกฎหมายพรบบางฉบับ
มันสู้ยังไงก็สู้ไม่ได้ อธิบายเหตุผลยังไงก็ไม่ฟัง
ทัดทานยังไงก็ไม่ได้ผล ฝ่ายรัฐบาลเอาสีข้างเข้าถู
จะเอาชนะกันลูกเดียว เขาก็มีกลเม็ดของเขา
คือไม่ร่วมเป็นองค์ประชุม เพื่อให้กฎหมายผ่านออกมาไม่ได้
ก็เล่นกันอย่างนี้ แล้วพอเล่นอย่างนี้
มันไม่เฉพาะกฎหมายบางฉบับหรอกครับที่ผ่านออกมาไม่ได้
ไม่อยากให้กฎหมายกัญชาออกมาแต่พอเล่นกันอย่างนี้สภาล่มแล้วล่มอีก
กฎหมายบางฉบับที่มีประโยชน์และคนคอยกันอยู่
ก็พลอยมีปัญหาตาม มีกฎหมายอยู่สองสามฉบับ
ที่รอกันมา เช่น
พรบร่างพรบแก้ไขพรบประมง
ตั้งแต่ปีห้าแปด ที่ อี ยู เขาชักธงเหลือง
เขาฆาตโทษเรื่องกิจกรรมประมงของเรา
ว่าเราทำไม่ถูกต้อง อาหารทะเลปลากระป๋องทั้งหลายที่ส่งไปใน อี ยู
เขาจะไม่รับซื้อจากประเทศไทย
สมัยคอสชก็เลยออกเป็นพระราชกำหนด เข้มเลยครับ
เพื่อเอาใจอียู ในที่สุด
กิจการประมงขนาดใหญ่ก็เกือบจะล่มสลาย
กิจการประมงพื้นบ้าน ซึ่งเขาทำมาหากินมาชั่วโคตรชั่วนานตาตาปี
ก็เกือบจะทำมาหากินไม่ได้ ลำบากเดือดร้อนกันไปหมด
เขารอกฎหมายฉบับนี้มา กี่ปีแล้วล่ะ เจ็ดแปด ปี
รอเพื่อให้สอสอในสภาช่วยไปแก้ไข
กฎหมายให้ทีสิเขาจะได้ทำมาหากินกันได้
ในที่สุด กฎหมายก็ออกมาไม่ได้ครับ
ออกมาไม่ได้เพราะ สภาล่มแล้วล่มอีก
นี่ยังกำลังรอกันอยู่ว่า วันพุธ ที่จะถึง
จะได้ผ่านออกมาไหมกฎหมายประมงอย่างน้อยรับหลักการไว้ก็ยังดี
พรบการศึกษา ที่มีความเหลื่อมล้ำ
มาตั้งแต่ปีห้าแปดตั้งแต่ปีห้าสี่
ไปขึ้นเงินเดือน แปดเปอร์เซ็นต์ ให้ครูบาอาจารย์ในระดับที่เป็นครู
เงินเดือนกลับมากกว่าอาจารย์ในมหาวิทยาลัย
เกิดความเหลื่อมล้ำมีปัญหากันมารอกันมา
รอแล้วรออีก สุดท้ายขึ้นมาก็ผ่านออกมาไม่ได้
มีพรบเรื่องอากาศสะอาด นี่เป็นพรบที่จะออกมาแก้ไขเรื่อง
ปัญหาฝุ่นมลพิษ พี เอ็ม สองจุดห้า ก็ออกมาไม่ได้
พรบเหล่านี้ มีความสำคัญทั้งนั้น สุดท้ายขึ้นมาก็ตกเป็นเหยื่อ
ของสภาล่มออกมาไม่ได้ ทั้งหมดเนี่ย
ขีดเส้นใต้ไว้ให้เป็นอุทาหรณ์ ว่าอีกไม่นาน
เรากำลังจะเลือกตั้งกันใหม่ ประชาชนเขาก็รู้ว่าปัญหาเกิดอะไรขึ้น
ฉะนั้นถ้านักการเมือง ยังเอาชนะกันแบบนี้
ไม่มีเหตุไม่มีผลแบบนี้ แล้วได้เห็นตัวอย่างกับสภาชุดนี้
ผมกลัวว่าคนจะเบื่อหน่ายระบบรัฐสภาเบื่อหน่ายสภา
เห็นสภาพึ่งไม่ได้ แต่ว่าอยากจะบอกว่า
อย่าไปถึงขนาดนั้น ผมเชื่อว่าสภาชุดนี้
จะเป็นสภาที่จะไม่เกิดซ้ำ เหมือนกับสภาชุดต่อไป
ปัญหาต่างๆมันจะได้จบลง นี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับ